ผมพาไปดูเหตุการณ์บุพเพอาละวาดครับ
ปกติจะได้ยินแต่บุภเพสันนิวาส

ตกลงกันแต่งงานกันจดทะเบียนสมรส

ผัวเธอเจ้าชู้ผัวเธอนี่แสบใช่ย่อย
ที่ผ่านมาเคยจับได้ว่ามีกิ๊กมีหญิงอื่น
ก็ขอโทษฝ่ายชายขอโทษนะ

แต่รอบนี้มันเห็นคาตา

หยุด หยุดหยุด
พี่แต่พอ

พอพี่ตา พอ

พอพอพอก่อนพี่

หล่นแล้วคือคือคุณคิงเดี๋ยวก่อน
รถสีส้มคันนั้นผู้หญิงรู้แล้วเนี่ยเขียนแล้วว่าเป็นภรรยา
สามีอยู่ในรถคนขับเหรอ
ผัวเธอขับรถคันนี้และนี่คือรถของเธอครับ

เธอซื้อรถคันนี้ให้ผัวเธอเพราะรักมาก

ผู้หญิงคนนี้ รักกันกับผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านี้รู้จักกัน

เธอก็ตกลงปลงใจแต่งงานจดทะเบียนสมรสกัน
พื้นเพลฝ่ายหญิงเป็นคนนครสวรรค์

จนกระทั่งมาพบรักกับฝ่ายชายแล้วก็ชวนฝ่ายชายไปทำงานด้วย
ทำอยู่ได้สักสามปีสุดท้ายฝ่ายชายกลับมาเมืองไทยแล้ว
ผู้หญิงก็ยังคงทำงานแล้วก็ส่งเงินมาให้
แหมก็คนรักของฉันเนาะ

ต้องมีเงินให้ฝ่ายชายใช้วันละพัน

ทีนี้ระหว่างที่ตัวเองก็ทำงานหาเงินฝ่ายชายหลังติดต่อไม่ได้

เธอก็ระแคะระคายเคยจับได้บ้าง
พอคุยกันฝ่ายชายขอโทษก็ให้อภัย

ทำไมเงียบหายไปนานจังแล้วติดต่อไม่ได้เลย

เพื่อความสบายใจตระเวนทำบุญไหว้พระเก้าวัด

จบครบเก้าวัดถึงพื้นที่จังหวัดตาก
พอดีเลย กดแมพหาร้านอาหาร

ตาเหลือไปเห็นทำไมมีรถสีส้มคันนี้

แต่ที่ไม่ใช่คือนั่นใครผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ข้างผัวฉัน

สาวสนิทคนใหม่เหรอเนี่ยก็เลยคุยกันทะเลาะกันที่ร้านก่อน
ฝ่ายชายฮะออกจากร้านเสร็จปั๊บขึ้นรถจะขับหนี

เขาไม่ยอมหยุดนะฮะก็เลยเกาะขึ้นกระโปรงหน้ารถเลยแบบนี้
ตะเกกตะกายขึ้นไปแล้วฝ่ายชายพยายามขับสะบัด
เพื่อจะให้เมียตัวเองร่วงลงไป
เรียกผู้หญิงให้หยุดฮะแต่เธอก็ไม่หยุดนาทีนั้นมันโมโห
เลือดขึ้นหน้านะฮะฝ่ายชายก็ไม่หยุดเหมือนกัน

ขับกระตุกกระแทกแล้วเบรก โอ้โห
พลเมืองดีเข้าไปห้ามจังหวะนั้นครับพลเมืองดีถูกต่อยสวนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนเหตุการณ์ทำไมมันถึงชุลมุนชุลเกขนาดนี้
พลเมืองดีถูกต่อยสวนสักพักหนึ่งพอผู้หญิงเข้าถึงตัวผู้ชายได้

ฝ่ายชายเหวี่ยงเมียตัวเองจนล้มฮะ
เห็นเขาบอกว่าร่างเนี่ยคือเกือบเข้าไปใต้กระบะ
แล้วเมียตัวเองเลือดออกเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วชาวบ้านต้องช่วยกันจับตัวล็อกตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้
เพราะกลัวเขาจะใช้อาวุธและรุนแรงมากไปกว่านี้
หลังจากนั้นก็ประสานแจ้งตำรวจโรงพักษพเมืองตากมาระงับเหตุ
แล้วก็พาคนเจ็บคือฝ่ายหญิงไปโรงพยาบาลก่อน
ส่วนฝ่ายชายก็ต้องสงบสติอารมณ์ด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดริมแม่น้ำปิงเขตเทศบาลเมืองตากเลยครับ
เหตุการณ์นี้มีแม่ค้าที่เขาขายของอยู่แถวนั้นน่ะ
ร้านข้าวร้านอาหารไก่ย่างเสื้อผ้าตกใจครับ
หนึ่งในคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ
หัวเขามุดเข้าไปใต้ท้องรถเห็นท่าไม่ดีแล้ว
คนอื่นที่เข้าไปช่วยก็เจ็บไปด้วยนะครับ
หลังจากที่ฝ่ายหญิงไปทำแผลโรงพยาบาลเสร็จแล้ว
ย้อนกลับมาอีกครั้งเพื่อ มาขอบคุณครับ

พลเมืองดีที่มาช่วยระงับเหตุตอนนั้น

ว่าผัวฉันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของผู้หญิงความเจ้าชู้
แต่ก็คิดว่าฉันจะเอาเขาอยู่หมัดไง
นึกว่าเสือจะสิ้นลายแล้วแต่มันไม่สิ้นลาย
เกิดปัญหาขึ้นซะก่อนแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยครับ
แล้วก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าจะจบยังไงเนี่ย
มาเกิดปัญหาอยู่ตรงกลางชุมชนแบบนี้
หวังว่าจะคุยกันดีแล้วก็หาทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะครับ

แต่บางคนบอกว่าก็เพราะทำบุญนี่แหละก็เลย

แล้วก็ได้เจ็บอยู่แค่นี้นะมันอาจจะหนักกว่านี้หรือเปล่า